มีอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมต้องบอกว่า
ตีห้าไม่ถึงก็จวน
คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี

เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเหตุเกิดจากความฝัน

ไปดูกับตาคุณผู้ชมเลยค่ะ
พระจ้ะพระพระมาจริง
เพราะว่ามีชาวบ้านตะบดอินบุรีอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
แต่ว่าจะบอกว่าคนที่ถูกพบเนี่ยไม่ใช่คนที่ฝัน

เรื่องราวจะเป็นยังไงเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน้าบัตรนี้เลยค่ะ

นายบุญรอดรักชังเนี่ยเขาพบพระ
ก็ไปขุดกันที่วัดร้างที่สร้างขึ้นมา
ตั้งแต่สมัยอายุทยาตอนปลายซึ่งอยู่ด้านท้ายวิหาร
แต่ก่อนที่คุณบุญรอดจะไปพบพระเนี่ยนะคะ

ขณะที่นอนหลับในเปรย์ที่ผูกติดกับต้นไม้ข้างเจดีร้างอยู่

เพราะรู้สึกว่ามีคนมาเขย่าเปรย์
แล้วก็ยังได้ยินเสียงผู้ชายพูดว่า

แต่คุณแม่ก็ไม่ได้ลืมตานะ
พอลืมตาขึ้นมาตั้งสติได้ลืมตาขึ้นมา
เห็นแม่ชีสององค์เดินมาแล้วก็บอกว่า
อีหนูเขาให้ไปเอา

คือเหมือนลืมตาแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ลืมจริง

ตื่นตื่นหลับเนี่ยก็เลยงงว่าเอ๊ะอะไรยังไง
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรผ่านไป
จนกระทั่งเช้าวันที่สิบเก้ากรกฎาคมเวลาแปดโมงเช้า
นายบุญรอดซึ่งเป็นลูกชายมาถามแม่ว่า

แม่ก็บอกไปว่าแถวเจดีร้าง
สักพักลูกชายก็มาบอกว่า
แม่พบพระพุทธรูปโบราณชำรุดสิบเก้าองค์
หน้าตักหนึ่งถึงสามนิ้ว
มีกำไรขนาดเล็กขนาดใหญ่หลายชิ้น
แม่บอกว่าอุ๊ยนี่เป็นไปตามที่แม่ฝันเลยอะคุณ

จริงมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะ

ก็เลยแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอินบุรี

แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นพระพุทธรูปบูชาสมัยอายุทยาตอนปลาย
โดยดูจากเครื่องทรงต่างเป็นแบบเครื่องทรงน้อย
ลักษณะก็จะเป็นเฉพาะของอายุทยาตอนปลาย
แล้วก็ยังมีกำไรขนาดเล็กขนาดใหญ่อีกหลายชิ้น

ดูจากสภาพแล้วเนี่ยน่าจะโบราณค่อนข้างมากเลยทีเดียว

ฝันในฝันอีกทีหนึ่งแล้วเป็นไปตามนั้นจริงฝันซ้อนฝันอะไรอย่างเงี้ย

คุณเคยไหมฝันในฝันในฝันในฝันในฝันในฝันในฝันเนี่ย

ค่ะ แม่เดี๋ยวตื่นเดี๋ยวฟันเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวฝันอยู่นั่น

คุณขวัญกลางวันบ่อยมากคุณชนะ
คุณแอบหลับในออฟฟิศก็มีอย่างนั้นแหละ
คุณต้องแอบหลับแน่นอนไม่งั้นคุณไม่